คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างนะคะ
หลังจากที่พ้นโทษคดียาเสพติดออกมาแล้วนะคะ
แล้วก็หันหน้าเข้าหาทางธรรมไปบวชชงบวชชีนะคะ
ล่าสุดค่ะเอมี่อาเมรียจาคอปนะคะ
ก็ดูสดใสขึ้นอีกครั้งนะแล้วก็เธอเนี่ยไม่ได้อยู่เฉยนะคะ
เผยเห็นภาพที่ตอนนี้ผันตัวมาเป็นแม่ค้าขายไอศครีมผัด
ท่าทางเนี่ยคล่องแคล่วทีเดียวนะมืออาชีพเลยนะ
ชาวเน็ตค่ะได้เห็นภาพก็ชื่นชมเธอค่ะก็ไม่ท้อนะ
พยายามหารายได้ด้วยตัวเองซึ่งหากคุณผู้ชมค่ะยังจำกันได้นะ
ความจริงเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกที่เราได้เห็นภาพการเป็นแม่ค้าของเอมมี่นะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอก็เคยทำน้ำผลไม้ขายตามงานตามตลาดนัด
เออนะคะมาแล้วโดยให้เหตุผลว่าเธอนั้นเนี่ยชอบค้าขายนั่นเองค่ะ
อันนี้ก็เป็นความอัปเดตคืบหน้าล่าสุดนะคะที่เราเนี่ยได้นำมาให้
เผื่อใครจะคิดถึงเธอกันเนาะ ค่ะ ก็ที่บ้านเธอเองก็มีธุรกิจอยู่แล้วนะครับ
เป็นธุรกิจโรงแรมธุรกิจรีสอร์ทอยู่ที่กรรมลาจังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะคะ
ก็เป็นกำลังใจกับฟ้าใหม่ฟ้าสดใสของเอมมี่แล้วกันนะคะ